ท่านผู้ชมครับดูเรื่องราวนี้หน่อย
มีร้านทำผมเนี่ยเขาโพสต์เตือนภัยเอาไว้

หญิงสาวคนหนึ่งมาขอให้ทางร้านเนี่ยเขาช่วย
เพราะว่าไปซื้อน้ำยาฟอกสีผมมา
เพื่อจะมาฟอกสีผมเอง

คือย้อมผมกับฟอกสีผมมันต่างกันใช่ไหม
คือถ้าน้ำยาย้อมผมเนี่ยช่างเขาบอกมันก็จะกัดแบบบาง

แต่ถ้าคุณต้องการฟอกสีผมในทางที่ดีเนี่ย
ไปให้ร้านเขาทำให้จะดีกว่า
บางทีซื้อน้ำยามาใช้เองยามันแรงมาก
แล้วผมบางคนสภาพเส้นผมสภาพหนังศีรษะของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ

เพราะบางทีเข้าร้านเขาจะดูให้ใช่ไหมว่าผมเรามันเส้นเล็กเส้นหนาเส้น

เหมาะไม่เหมาะอย่างไรในการใช้น้ำยาแบบไหน
จะมีสัดส่วนในการผสมน้ำยาไงคะ
เนี่ยหญิงสาวคนนี้เธอเธอซื้อน้ำยามาฟอกสีผมเอง
นี่นะฮะฟอกเพื่อจะเปลี่ยนสีผมเลยนะครับ
แล้วไปถึงหนังศีรษะเลยนะฮะลูกค้าสาวคนนี้มาขอความช่วยเหลือจากร้านทำผมนะฮะที่เป็นเจ้าของโพสต์นะครับ
ถูกน้ำยาฟอกสีผมกัด จนผมเนี่ยมันขาดร่วงแล้วมันกินไปถึงหนังศีรษะ
โดนน้ำยาฟอกสีกัดจนผมร่วงเลยนะฮะ โดยเฉพาะข้างหลังตรงนี้เนี่ยร่วงเป็นกำเลยลึกถึงตอผมเลยนะครับ
วันนี้เราไปคุยกับคุณออนนะฮะคุณออนบอกว่าเมื่อสองวันก่อนลูกค้าผู้หญิงคนนึงมาขอให้ช่วยแก้ทรงผม
ถามว่าเป็นอะไรมาเธอบอกไปซื้อน้ำยาฟอกสีผมเพื่อจะมาย้อมมาฟอกสีผมเนี่ยด้วยตัวเอง
ถามว่าเอาแล้วทำไมถึงซื้อมาทำเองอะ ลูกค้าบอกก็ดูจาก ยูทูบ แล้วก็ก็น่าจะทำได้ ค่ะ
ระหว่างที่กำลังฟอกสีอยู่ปรากฏว่า ผมข้างหลังเนี่ยมันร่วงออกมาเป็นกำ แล้วมันเห็นหนังศีรษะเลยคือมันกินไปถึงตอผม
ก็เลยมาหาทางร้านเนี่ยที่คุณออนเนี่ยให้ช่วยหน่อยคุณออนพอเห็นคุณออนบอกเอาอย่างนี้อันดับแรกก่อนคุณลูกค้า
คุณลูกค้าไปหาหมอก่อน คือแบบนี้เนี่ยต้องไปหาหมอก่อนว่าเออมันมันเป็นอันตรายกับศีรษะหรือว่าเส้นผมแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
หมอที่เขาเชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านเส้นผมพวกนี้นะหลังจากนั้นเนี่ยค่อยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยมาทำสีผม คือทำตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง
มันก็ไปโดนหนังศีรษะกลัวว่าจะยิ่งระคายเคืองมากกว่าเดิม
ถูกต้องส่วนตอนนี้จะทำยังไงระหว่างที่ผมมันยังไม่ยาวไม่งอกออกมาเนี่ยก็คงต้องเอาผมที่เหลือเนี่ยมาปิดปิดไปก่อน
คุณออนบอกว่าถ้าใครอยากทำสีผมเนี่ยจะย้อมจะฟอกหรืออะไรแล้วแต่โดยเฉพาะที่ต้องใช้แบบ
ที่เขาวางขายเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำยาฟอกสีเนี่ยผสมมาด้วยอยู่แล้ว
ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าสัดส่วนปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะใช้เท่าไหร่แบบไหนอะไรยังไง

หนูทำสีกันเองฟอกกันเองแล้วมันเป็นแบบนี้เราก็เลยบอกว่าอ่า
งั้นคงยังทำอะไรไม่ได้เนอะก็พักผมก่อน
แล้วก็อย่างนี้เออพักผมก่อนเขาก็บอกว่าหนูแบบนอนไม่ได้เสียใจร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยอันตรายนะคะ
เพราะว่าเคมีเนอะคำว่าเคมีต้องมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคนที่มีความรู้นะคะอ่า
ช่วยแนะนำเพราะว่าการที่เราจะใช้เคมีแต่ละตัวบางทีเส้นผมอย่างนี้ควรจะใช้ไฮเท่าไหร่
ควรจะใช้สีเบอร์อะไรยังไงก็ต้องมีความรู้แนะนำเข้าร้านนะคะ
ถ้าทำเองก็ต้องเผื่อใจไว้ มีโอกาสเสี่ยง
เราไปถามเพิ่มนะฮะคุณปิยณีชลาชนนะครับเป็นรองผู้มนวยการโรงเรียนเสริมสวยชลาชนนะครับ
บอกว่าการทำสีผมด้วยตัวเองเนี่ยบางอย่างมันก็สามารถทำได้

อย่างเช่นย้อมปิดผมขาวผมงอกนะฮะที่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าฟอกสีผมด้วยตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างอันตราย
เนื่องจากการฟอกสีผมมันจะมีขั้นตอนของมัน
อย่างเช่นเริ่มจากการลงน้ำยาก่อนแล้วทิ้งระยะเวลาไว้แล้วถึงลงสีอีก
ซึ่งผลิตภัณฑ์ฟอกสีผมแต่ละชนิดมันก็มีความรุนแรงของสารเคมีแตกต่างกันไป
แล้วถ้าใช้ไปแล้วแล้วทิ้งนานเกินไปมันมีปัญหาอีก
ผมอาจจะขาดแล้วก็หนังศีรษะมีปัญหาได้อีก
ฟอกสีผมมันต้องเว้นระยะไม่ให้ไปถึงหนังศีรษะอีก
ถ้าพลาดไปโดนผิวหนังหรือว่าหนังศีรษะโดยตรงเนี่ยถึงขั้นไหม้ได้ก็มีนะครับ
เพราะฉะนั้นการฟอกสีผมที่ดีที่สุดนะฮะควรไปปรึกษาช่างที่เขามีความชำนาญจะดีกว่า
ถ้าทำเองเนี่ยต้องศึกษาให้ชัดด้วยนะ
ต้องเอาให้แน่ใจว่าเราสามารถเนี่ยศึกทำเองได้ศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีแล้ว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยยุ่งนะฮะส่วนลูกค้าคนนี้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ย
ทางคุณปียนีชลาชนนะฮะรองผู้มนุยการโรงเรียนเสริมสวยชลาชนบอกว่า
ถ้าเคสนี้เนี่ยก็คงต้องตัดผมทิ้ง
แต่เป็นผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อยแต่อาจจะต้องยอมอะ
คือส่วนที่มันเหลืออยู่นิดหน่อยที่โดนกัดไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม ใช่
นะแล้วก็รอให้ผมใหม่เนี่ยงอกออกมา อ่าพองอกออกมาเท่ากันหมดละ ค่ะ
ค่อยไปตัดผมใหม่แล้วก็จะย้อมจะฟอกจะอะไรใหม่ก็ให้ช่างที่เขาเชี่ยวชาญเขาทำให้
งั้นตอนนี้พักก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรเพิ่ม
ถูกต้องเหมือนคุณออนร้านแรกแนะนำเนี่ยถูกเลย
บอกให้ช่วยตอนนี้ทางร้านนี่ไม่รู้จะช่วยยังไงคือไปหาหมอก่อน